โดยมีเป้าหมายครับในการพัฒนาศูนย์ฝึกแห่งนี้ให้เป็นศูนย์กลาง
คตซึ่งจะมีประโยชน์ในการพัฒนานักกีฬาสู่เวที
รวมถึงประเทศไทยที่จะได้เป็นศูนย์กลาง
การแข่งขันกีฬาทางน้ำระดับสากล
ก็ถือเป็นผลดีต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคตครับ

ก็ในส่วนนี้เนื่องจากกองทัพเรือมีชมรมเรือพาย
แล้วก็มีการฝึกอบรมต่างๆนะครับ
ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดพัฒนาของ ชมรมเรือพายกองทัพเรือ
นอกจากนั้นก็จะเป็นการเตรียมส่งให้กับเอ่อ
กำลังของเรือพายนะครับจากรุ่นเด็กๆขึ้นไป
เข้าไปสู่การแข่งขันให้กับของสมาคมเรือพาย
ในการเตรียมการกำลังพลในการเป็นตัวแทนของประเทศไทยต่อไปครับผม

ต้องการที่จะให้ประเทศไทยเป็น sport hub ใน
ในศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาเรือพายในของเอเชีย
วันนี้เราคงจะได้รับการรับรองจากสหพันธ์
ให้ใช้เป็นการแข่งขันระดับนานาชาติได้ในอีกหลายเกมส์
นอกจากนั้นในกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียว
คงจะเป็นฐานการฝึกซ้อมของนักกีฬาเรา
แล้วก็เป็นช่วงที่นักกีฬาต่างชาติในทางยุโรป
จะต้องมาแวะพักนะครับเตรียมตัวฝึกซ้อม
นะครับนั่นหมายความว่าเราก็จะได้เปรียบ
นักกีฬาในชาติอื่นในภูมิภาคเอเชีย
แล้วเราก็คงจะมีโอกาสที่จะได้เหรียญรางวัลในกีฬาโอลิมปิกด้วยครับ
เรื่องของศูนย์ฝึกเรือพายราชนาวีแห่งนี้นะครับ

ในการจัดการแข่งขันกีฬาทางน้ำได้หลายประเภท

ซึ่งสมาคมกีฬาเรือภายก็เตรียมเสนอตัว

หลายอีเวนต์ทั้งศึกชิงแชมป์ระดับเอเชีย
แล้วก็ระดับโลกรวมถึงการคัดเลือกไปโอลิมปิก
ในปี สองพันยี่สิบ ด้วยครับ